ชัยภูมิอุ้ยเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วตกเป็น
นี้เวลาสองทุ่มห้านาที ทั้งฝนทั้งลม
โอ้โห ฝนตกลมแรงฟ้าก็แป๊บอยู่แบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลเมืองชายภูมิถ่ายคลิปเอาไว้นะ
เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมแล้วไฟดับทั้งเมืองเลย
ดับเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะทีนี้ฝนด้วยความที่ลมมันมาแรงด้วยอะ
ก็ไปพัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่ตามสองข้างถนนเนี่ยค่ะหักโค้นลงมากองอยู่กับพื้นถนน
เทศบาลเมืองชายภูมิเนี่ยก็ต้องเร่งสำรวจตามถนนหนทางต่างๆนะ
จะเปิดการจราจรดูเนี่ยพอหักลงมาแบบนี้รถจะไปได้ยังไงอะคะ
ที่หนักสุดเลยนี่เลยต้นไม้ขนาดใหญ่ริมถนนสายเข้าชุมชนโนนสมอ
ลมมันแรงไงแล้วพัดต้นไม้มาล้มขวางปิดถนน
รถผ่านเข้าออกชุมชนไม่ได้เลยอะค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอบ้านเข้าหน่อยค่ะ
ฝนก็ตกลงมาหนักเหมือนกันทำให้น้ำท่วมขังผิวการจราจร
บนถนนสาย สองสองห้า ชัยภูมินครสวรรค์ ช่วงบ้านหนองบัวขาว
ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายเป็นสี่เลนเนี่ยนะคะแล้วดูสิมุดตุ๊บขนาดนี้เห็นไหม
เจ้าหน้าที่เขาต้องแบบไปชูไฟอะ ใช่ ชูไฟไว้
เพราะว่า ไฟมันมืดแบบนี้ทีนี้
ตรงนี้ผู้ใช้ถนนที่เขาไม่ชินเส้นทางแล้วต้องผ่านมา
ขับรถฝ่าสายฝนจนกลายเป็นว่ารถเสียหลักตกข้างทางนะ
นู่น ใช่ จมไปแบบนั้นมีสองคันนะที่เจอแบบนี้ โอ้นั่นครึ่งคันน่ะ หมดเลย
แล้วเรา เพิ่งเห็น ว่า ตรงนั้นมันเป็นน้ำเขาก็บอกว่า เขาเดาไม่ ถูกนะครับว่าเส้นทางนี้
ตอนที่ฟ้ามันแปลบขึ้นมาแล้วมันสว่างขึ้นมา

คนขับเป็นอะไรไหมออกจากตัวรถได้ทันค่ะ
แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้จาก ชัยภูมิ พา คุณผู้ชม ไปดูที่ อุทัยหน่อยเราเราไม่ได้วิ่ง เส้นนี้เส้นกลางมาเหรอฮะ
อุทัยก็หนักเหมือนกันอันนี้โรงเรียนนะคะ
ดูหน่อยว่าหลังคาโรงเรียนเป็นยังไงค่ะ
คลิปนี้คุณครูคุณครูกัลยารัฐนะคะคุณครูโรงเรียนบ้านทุ่งผึ่ง
ที่อำเภอหนองขาย่างเนี่ยถ่ายเอาไว้ตอนที่ฝนมันตกลงมา
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมกลายเป็นว่าด้วยแรงลมเนี่ยพัดหลังคาของโรงเรียน
มุงด้วยสังกษีเนี่ยปลิวปลิวมากองอยู่ข้างอาคารเรียนนะคะ
แล้วผนังฝ้าใต้หลังคามันไม่ได้ปิวตามนะแต่นี่ดูสิ
หลังคาสังกษีปลิวมาแบบนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะดอม
คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เปียกน้ำฝน ยี่สิบห้า เครื่องอะ โอ้โฮ
อดเรียนคอมเลย ก็ใช่แล้วหลังจากนั้นโอ้โห
นี่น้องช่วยกันแบกช่วยกันยกออกมานะคะ
แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะโดนน้ำคือจบกันนะ
ใช่ไม่ใช่แค่นั้นนะกระดานดำอะ
กระดันดำที่ติดอยู่ก็ร่วงลงมา

คุณครูบอกว่าก่อนฝนตกเด็กก็กำลังนั่งอยู่ในอาคาร

ทีนี้ฝนก็ตกลงมาหนักมากแล้วมีลมมา
ได้ยินเสียงดังเลยเหมือนกับลมปะทะกับตัวอาคารเรียนนะคะ
หลังจากนั้นหลังคาก็ปลิวไปตามแรงลมตกลงมาแบบนี้
เด็กตกใจนะครูก็พาเด็กวิ่งเข้าไปใต้อาคาร
สุดท้ายพอลมสงบมาสำรวจความเสียหายก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
นี่ยังโชคดีนะทั้งเด็กทั้งคุณครู
ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ก็ตกใจ
โอ้โหขวัญหายไปไม่น้อยค่ะ
ทีนี้ก็ต้องรายงานไปยังสำนักงานเขตนะคะ
เพื่อที่จะของงบมาซ่อมแซมให้เด็กได้ใช้อาคารเรียนตามเดิม
แล้วก็ที่สำคัญพวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆด้วยนะคะ